ทีนี้มาดูคลิปนี้กันหน่อยแม้เห็นแล้วนะรู้สึก
แบบคนแบบนี้นะทำไมคะผู้ชายกับผู้หญิงเป็น
ฝ่ายหญิงล้มค่ะลงไปเลยจะช่วยหรือไม่
ซ้ำค่ะลงไปช่วยซ้ำทั้งเตะทั้งต่อยแบบนี้ค่ะ

แค่นี้นะพี่ยังเอาอีกนะเนี่ย ตลอดเนี่ย ไม่ดูนี่
บอกไปเลยเมื่อกี้นี่นี่ไปไปไปไปบอกไปอะไร เอาก็แล้วแต่พี่ดิ ไม่ใช่ชีวิตผม เอาแป๊บครับหลบแป๊บครับหลบรถไหลเลยช่วย ยังอยู่
นี่คือเราเป็นผู้หญิง

มันเกิดขึ้นนี่พี่แล้วคือนั่นผู้หญิง
คือเขาเป็นแฟนกันจริงถูกไหม แล้วฮะ ใช่ค่ะ คือผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวเองอะ
แล้วสิ่งที่ทำคือขับรถชนก่อนแล้วเห็นไหมกระชากขึ้นมาแบบนี้
ทั้งเตะทั้งตบทั้งต่อยนะคะคือทำได้ยังไงอะคุณอะนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสดร้อนตีสองที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ใกล้กับปั๊มคาวสเท็กซ์ริมถนนพานทองบ้านเก่าจังหวัดชนบุรี
คราวนี้ก็ต้องขอบคุณพลเมืองดีมากนะคะ
คุณนิคมนินศักดิ์อายุยี่สิบแปดปีเป็นคนถ่ายคลิป
แล้วก็เป็นคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้เราฟังบอกว่า
ตัวเขาเองกำลังทำรถอยู่ในร้านใกล้ตรงจุดเกิดเหตุ
พอเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดีก็เลยเข้าไปห้าม
ฝ่ายชายไม่หยุดนะคะขู่กลับมาอีก

ขนาดว่าตอนนั้นเนี่ยคนเขาขับรถผ่านไปผ่านมาตะโกนห้าม

สักครู่หนึ่งเท่านั้นแหละค่ะตำรวจมา

กลัวค่ะขี่หดตดหายเลยขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป

หนีเลยไปเลยปล่อยแฟนตัวเองเนี่ยสะบักสบอมแบบนี้ค่ะ
เออกู้ภัยต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนตำรวจทำไงตำรวจก็บอกว่า
ก็ถามว่ายังไงมีอะไรกันนะคะ
ลักษณะของผู้หญิงคือไม่ค่อยตอบคำถาม

ทะเลาะกับแฟนเรื่องหึงหวงในอดีต

เขาจะไม่โกรธแฟนเขานะ อารมณ์แล้วอะ ถูกต้อง
ถูกต้องเพราะตำรวจถามว่าจะเอาเรื่องไหม ไม่เอาเรื่องค่ะ รักแฟนหนู แค่นี้แหละค่ะ เอาเหรอ ครับ

ถ้ารับอดีตเขาไม่ได้ก็อย่าไปคบเขา